ทางตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซานะคะได้เข้าคุมตัวนายสุรฤทธิ์ภูลเฉลิม
หรือบอลอายุยี่สิบเก้าปีหลังจากที่เขาได้ใช้อาวุธมีดดาบแทงคอนางสาวเนย
กำแพงทองอายุยี่สิบสามปีแฟนสาวจนเสียชีวิตเลือดนองพื้นคาห้องพักนะคะ
เจ้าตัวก็สารภาพบอกว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะก่อเหตุแต่ว่าพลั้งมือ
เพราะว่าแฟนสาวเนี่ยไปพูดถึงแฟนเก่าก็เลยหึงหวง
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
เมาครับแล้วผมแทงไปต้นคอตรงนี้พี่ ทะเลาะกันเรื่อง เขาพูดเรื่องเก่าครับ
เรื่องเก่าคือเรื่อง คือเรื่องอดีตเก่าเรื่องแฟนเก่าของเขา
ผมก็บอกอย่าพูดอีกแล้วผมเฉยผมนิ่งผมนั่งเปิดเพลงอะไรเฉย
คำสารภาพของนายสุรฤทธิภูลเฉลิมหรือในบอลวัยยี่สิบเก้าปี
อ้างว่าที่ลงมือใช้มีดดาบแทงคอนางสาวเนยอายุยี่สิบสามปี
แฟนสาวเสียชีวิตจมกองเลือดเหตุเพราะแฟนสาวพูดถึงเรื่องราวของแฟนเก่า
ทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบวกกับความมึนเมาสุรา
ทำให้ขาดสติยังคิดว่าได้ลงมือแทงแฟนสาวของตัวเองเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
ก่อนนั่งร้องไห้มองร่างไร้วิญญาณของแฟนสาวด้วยความโศกเศร้า
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มเมื่อคืนวานนี้ในห้องเช่าชั้นสองตำบลหน้าเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาเมื่อตรวจสอบในห้องที่เกิดเหตุ
พบมีดดาบปลายแหลมยาวห้าสิบเซนติเมตรตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ในบอลยังให้การว่ามักซื้อเบียร์มานั่งดื่มกินกับแฟนสาวที่ห้องเป็นประจำ
และมักจะมีปากเสียงกันบ้างเมื่อวานนี้ซื้อเบียร์มาดื่มเหมือนเช่นทุกวัน
ระหว่างนั่งดื่มกันแฟนสาวพูดถึงแฟนเก่าจึงรู้สึกโมโหก่อนพยายามขอร้องให้หยุดพูด
แต่แฟนสาวไม่เชื่อพูดขึ้นมาซ้ำอีกกระทั่งมีปากเสียงกันรุนแรง
จึงนำมีดดาบบนหลังตู้แทงเข้าที่คอแฟนสาวจนล้มลงไปนอนบนที่นอน
เมื่อเห็นแฟนสาวบาดเจ็บจึงตั้งสติได้รีบวิ่งลงไปขอความช่วยเหลือ
แต่แล้วแฟนสาวก็สิ้นใจ ผู้เช่าข้างห้องที่เกิดเหตุเล่าว่า
มักจะเห็นสองคนนี้ถือขวดเบียร์ขึ้นไปดื่มกินบนห้องเกือบทุกวัน
ก่อนหน้านี้นางสาวเนยเคยทะเลาะกับนายบอลจนไปกระโดดแม่น้ำบางปะกงมาแล้ว
และเมื่อวานพบเห็นฝ่ายชายซื้อเบียร์ไปดื่มกับแฟนสาว
มาทราบเรื่องหลังในบอลวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือสารภาพว่าแทงแฟนสาวเสียชีวิต
นั่งเล่นอยู่หน้าหอนั่งเล่นปกติเพราะว่านั่งเล่นกันอยู่แถวนี้แหละ
เขาวิ่งลงมาก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วยบอกเกิดอะไรขึ้นช่วยอะไร

การก่อเหตุครั้งนี้ทำให้พ่อของนายบอลยอมรับว่าลูกชายทำเกินกว่าเหตุ
ที่ผ่านมาเคยสังหรณ์ใจมาแล้วว่าวันหนึ่งต้องมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นระหว่างลูกชายกับตัวแฟนสาว
วงของลูกชายที่รักแฟนสาวมากเชื่อว่าลูกชายไม่ได้เจตนาฆ่าแฟนสาว
น่าจะขอความช่วยเหลือก่อนแล้วโทรมา
เขาร้องไห้ร้องไห้ว่าแฟนแฟนตายแล้วตายแล้วอย่างนี้
เขาคงเสียใจผมดูแล้วมันไม่น่าใช่การตั้งใจฆ่าหรอกครับ
เขาส่วนมากถ้าเป็นอย่างนี้เขาจะเอามีดมาขู่กัน
แล้วคราวนี้ฝ่ายหญิงเขาก็เมาเหมือนกัน
มันก็เลยเกิดเหตุกระชากกันหรืออาจจะพลาดพังแรงคนเมานะครับ
มีดก็เลยทิ้มเข้าไปมีดมันคมด้วยเคยห้ามอยู่ตลอดฮะ
ว่าให้เลิกเล่ากันซะไปทำงานเขาก็ทำงานคู่กัน
ก็อย่ากินเหล้ากันเลยเราสองคนเวลากินเหล้าแล้วมีปัญหา
นั่นแหละก็ห้ามอยู่ตลอดนะเคยเตือนเขาอยู่ตลอด

รักมากไหมเคยบอกกับพ่อไหม
นะ ตอนนั้นก็เคยทะเลาะกันผู้หญิงไปนะเขาก็แบบออกจากบ้านเลย

เหรอคะตอนนั้นตอนนั้นเขายังอยู่ที่นี่ไหม
ไม่อยู่ฮะเขาอยู่ไปเช่าอยู่ข้างนอกกันแหละ
โดดน้ำไปแล้วก็เขาช่วยไงกันผมก็ไม่ทราบ
น่าจะมีกู้ภัยอะไรมานะครับ
การสูญเสียลูกสาววัยเพียงยี่สิบสามปี
ทำให้พ่อของนางสาวเนยยังคงคาใจ
ที่ในบอลก่อเหตุจนลูกสาวต้องมาจบชีวิตจากเหตุสลดแบบนี้
โดยอยากให้ในบอลผู้ต้องหามาขอขมาศพลูกสาว
และรับโทษชดใช้กรรม
การสูญเสียครั้งนี้ เป็นครั้งยิ่งใหญ่

พ่ออยากให้เขาติดคุกถึงสุดอะครับ

หลังตำรวจสพแปดริ้วรวบตัวนายสุรฤทธิภูลเฉลิม

เพราะหวั่นเหตุรุมประชาธรรม
แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เตรียมส่งสารฝากขังในวันพรุ่งนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน